ปุ๊มนตรีเจนอักษรคุณผู้ชมค่ะ

ใช่การฉลองสองปีให้กับยาย่าใช่ไหม
สุดน้ำหูมากสุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นนักแสดงมากความฝีมืออีกคนนึงเลย
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะบอกว่าปีนี้
อายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะแจ๊กกะลีน

สุขภาพยังแข็งแรงดีเหมือนเดิมเคล็ดลับความค่ะ
แข็งแรงก็คือการออกกำลังกายแบบเบาซอฟต์
ก็ถูบ้านบ้างถูพื้นบ้างดูดฝุ่นบ้างอะไรแบบนั้น
ก็อยู่กับบ้านไปให้มันมีความสุขนะคะ
แล้วก็ไม่เครียดพยายามคิดบวกเข้าไว้

ส่วนเรื่องงานแสดงอาปูค่ะบอกว่า

ทุกวันนี้มีความสุขมากที่ได้มากองถ่าย
และอยากเล่นละครเรื่อยจะได้ไม่เบื่อ
แล้วที่เห็นอาปูนะเล่นแต่บทแบบร้าย
คุณผู้ชมเออนะเออนะคะ

แต่ตัวจริงอาปูเนี่ยเป็นคนขี้อาย

คนจะจำเรื่องดราม่าได้เยอะกว่า

ก็เดินบน ลู่วิ่ง

ใช่นะคะหกสิบเจ็ดยังได้ขนาดนี้
ไม่อยากคิดแจ๊กกะลินเจ็ดสิบจะขนาดไหนเลย

ทุกครั้งที่ดิฉันมาจัดรายการ

แต่ฉันก็ได้อาปูเป็นแรงบันดาลใจ